สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ โบ ให้เยอะค่ะ ราณเนอะ
คนที่นั่งตรงนี้อย่างคุณหนุ่มกัญชัยจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น

วันนี้ดีมากเมื่อกี้ฝนตกแล้ว

เพราะว่าหน้ากากธรรมดาเนี่ย

นะคะสองแบบว่าหนึ่งอะไรใหญ่อะ

เห็นบอกว่าเอาวัสลีนนะคะบางนะ
อย่าหนาแล้วก็แปะไปตรง ให้มันดัก อ๋อให้มันดักฝุ่น

แล้วอุดทวารทั้งห้าใช่ไหม

แล้วแอนจี้ใส่หมวกนี่ไม่เกี่ยวกับอะไรใช่ไหม เกี่ยว

ตกหนาวแล้วก็ต้องมีฝุ่น ใช่
ใครจะไปใส่อย่างเธอออกไปฝุ่นเยอะแยะ
ก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ปกคลุมไปทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

โดยในวันที่ สิบห้า เนี่ยนะคะกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่า
มันเกินค่ามาตรฐานไปถึง สิบแปด พื้นที่
ก็คือ ห้าสิบ มคกลบต่อลูกบาทเมตร

และพื้นที่ทั่วไปก็เกินค่ามาตรฐาน สิบเอ็ด พื้นที่
โดยรวมค่าปริมาณที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก
ตอนนี้เขาขอร้องให้งดเผาในที่โล่งทุกประเภท

แล้วก็งดใช้รถยนต์ควันดำอย่างเด็ดขาด
นะฮะอันนี้บอกขอสมกรหรือเปล่าหนอไม่ทราบนะฮะ
ทางด้านนายสุรศรีกิติมณฑลนะคะอธิบดีกรมฝนหลวง
และการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่า
เคลื่อนที่เร็วปฏิบัติการฝนหลวงได้บินขึ้น
ปฏิบัติที่สนามบินจังหวัดระยอง
เพื่อเร่งดำเนินการทำฝนหลวงที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเซา

โดยให้กระแสลมพาเมฆฝนมาตกในกรุงเทพ
และปริมณฑลในช่วงเย็นที่ผ่านมาตรง
ตรงข้ามไทยรัฐเนี่ยตกไทยรัฐเนี่ยตกนะ
สภาพอากาศมีแนวโน้มว่าจะทำฝนหลวงได้ถึงวันศุกร์คือวันที่ สิบแปด นี้

บินเครื่องจากสนามอุตภัวจังหวัดระยอง
แล้วก็โปรยสารทำฝนหลวงบริเวณพนัฐนิคมบางประกงบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
เพื่อสร้างแกนเมฆแล้วก็เลี้ยงเมฆให้อ้วน
อันนี้เป็นวิธีการทำฝนหลวงอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ

หลังจากนั้นก็จะเป็นกลไกธรรมชาติที่ลมจะพัดเมฆบินไปทางทิศทางลม
เขาก็กะว่ามันลงในเขตกรุงเทพที่ฝุ่นเยอะนี่แหละ
วันนี้เขาก็ประสานกับท่าอากาศยาน
ซึ่งปกติจะให้บินห่างสนามบินอย่างน้อยห้าสิบไมค์
แต่วันนี้ก็อนุญาตให้บินได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ไมล
คือใกล้เข้ามาครึ่งหนึ่งเลยตามกฎการบินเนี่ยเราก็ขอผ่อนผันนะฮะ
ซึ่งผลจากการบินใกล้กทมเนี่ยเป็นผลให้เป็นผลให้เมฆฝนจะไหลเข้าถึงกทมชั้นใน
และเขตปริมณฑลได้มากขึ้นโดยไม่ล่วงไปซะก่อนที่ถึงกรทม.
อธิบดีกรมฝนหลวงก็บอกว่ากรมฝนหลวงตั้งวอลลุ่มติดตามและประเมินสถานการณ์ฝุ่นละอองทุกวัน
จนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ขณะที่กรทมนั้นท่านผู้ว่ากรทมก็บอกว่า
เบื้องต้นออกมาตรการตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วว่าให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ระดมฉีดละอองน้ำบริเวณบริเวณทั่วๆไปเนี่ยนะฮะตามถนนหนทางเพื่อบรรเทาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกได้ออกมาตรการเข้มงวด
โดยงานตรวจจับควันดำเนี่ยห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่ทุกชนิดเข้าเขตเมืองเลย
ไม่ให้เข้าเลยอย่างเข้มข้นตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงแล้วก็บ่ายสามถึง ถึงสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนก็คือสามทุ่ม
โดยจะไม่จับโดยจะไม่ได้จับนะฮะปรับเลยไม่มีการมาแบบว่าอรุมอร่วยอะไรทั้งสิ้น
และขอความร่วมมือตักเตือนให้ดำเนินการตามระเบียบด้วยนะฮะ
เพราะว่าเอาจริงเนื่องจากภาวะนี้มันค่อนข้างจะวิกฤต

หมอกล้องได้ทดลองใส่แล้วบอกว่าใส่ได้ยี่สิบนาทีก็เก่งแล้ว

นะคะเพราะมันเป็นหน้ากากที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ
เราจะใช้ได้คือถ้าชั่วโมงนี้แสดงว่าคุณเก่งมาก
คือถ้ายังหาใช้ไม่ได้เนี่ยก็ใช้แบบนี้อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
แล้วก็เอาทิชชู่ที่มันไม่มีขุยกันไว้อีกอันหนึ่งค่ะ
แต่ว่าไอ้ฝุ่นที่มันใหญ่กว่านั้นก็จะไม่เข้าไปซ้ำเติมเรา

อันนั้นมันเฉยพี่มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

นะไม่เกี่ยว ตอนนี้นะคะบางคนมากักตุนแล้วหาซื้อไม่ได้ เอา

หากพบการตุนเพื่อโก่งราคาในช่วงนี้
ทางกรมจะดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เพราะถือเป็นการเอาเปรียบสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
โทษการกักตุลก็คือจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
แล้วหากว่าเราเจอนะคะโทรไปบอกเลยที่

โดนจับปรับทันทีอย่ามาเอาเปรียบกันเดี๋ยวเกิดฝนหาย
ฝนมาแล้วหายไปในทันทีคราวนี้เต็มร้านเลย
ใช่ครับฝั่งไม่ออกอีก

เช้าวีแชทไปถามลูกที่ปักกิ่ง

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าค่าฝุ่นนะคะ
แล้วก็นางบอกว่าถ้าลมแรงจะดีเพราะว่าลมมันจะชะไป
ปกติกรุงเทพเราไม่เคยเจอวิกฤตอย่างนี้เพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเล
มันจะพัดออกแต่คราวนี้เกิดไม่มีลมขึ้นมา

ช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้พอดีมกรา
จำได้ว่าไปสัมภาษณ์เฉินหลงที่ปักกิ่ง
และเครื่องดีเลไม่สามารถที่จะลงได้
ก็เลยต้องนอนกรุงเทพก่อนอีกหนึ่งคืน
สาเหตุเพราะว่ามันมีฝุ่นละอองอย่างนี้
อย่างหนาแน่นมากอย่างสี่อย่างนี้
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าพอไปได้แล้ว พอไปเสร็จปั๊บเนี่ย
โอ้โห มันเหมือนแบบหมอกทึบอะนึกออกไหมคือสามารถเครื่องลงได้
แต่หมอกทึบมากทุกคนก็จะต้องปิดเราก็เลยต้องมีเอาไว้แล้วก็เอาไปปิด
โชคดีมาก พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว
เพราะเขาพยากรไว้ว่าลมมันจะพัดไปเนี่ย
พอรุ่งขึ้นแบบกระจ่างใสโหโชคดีมากไม่งั้นต้องอยู่อย่างนั้นไปอีกหนึ่งอาทิตย์
แล้วของเขามีติดทะเลทรายด้วยไงฮะ บางช่วงบางช่วงที่ ทรายมาอีกค่ะ อ่า ทรายละเอียด
พี่ผัดงวดนี้เล่นตัวไหนเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกให้
มีข่าวชูกำลังใจมาให้ด้วย บอกบอกเลขนี่แหละค่ะ อะไรคะคุณ
แต่พี่ม้าก่อนไหมคะ ดิฉันเหรอคะ คุณเถอะ
พี่ม้าพี่ม้า พี่ม้าเจ้าถิ่นให้เจ้าถิ่น มีเรื่อง อันนี้อันนี้มันไม่ใช่ตัวเลข
แต่นี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสมรส แน่เรื่องสมรสต้องให้คุณแม่อ่านเพราะ กำลังหวาน
กำลังหวาน ช่วงนี้คุณแม่ดูซอฟต์นะ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน
ยิ้มเวลายิ้มเมื่อก่อนยิ้มตรงแต่นี้ยิ้มมีเอียงนะ
เอียงหัวคือการ soft เขา soft ลงไง เมื่อก่อนด่าด่าด่าตรงๆ
อีผัดเดี๋ยวนี้อีผัด เนื้อเสียงก็เปลี่ยนไป เนื้อเสียง มีความเอ็นดูเอ็นดู
เปรต มาเรื่องนี้ดีกว่าจับสาวยี่สิบเจ็ดคนนั้นเป็นสาวไทย
ทำไมอะ อ่านี่จริงๆนะเขาไปรับจดทะเบียน สมรสกับคนอินเดียที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
แถลงการจับกลุ่มนะฮะนายวิกรมลายิสฮี ซึ่งมีอายุประมาณ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวอินเดียนี่แหละนะแต่ว่า เป็นสัญชาติไทย นะ เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญมาก
เชื้อ สาย อินเดีย คืออย่าง นี้ เขาทำหน้าที่เนี่ยนะรับเอกสารให้กับชาวอินเดียนะ แล้วก็เพื่อจะทำการสมรส
กับผู้หญิงไทย ซึ่งก็ถูกจับกุมไปด้วยนะอีก ยี่สิบเจ็ด คน เขาทำในลักษณะแบบนี้ให้เป็นการ
จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะกับคนไทยเนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้ว่า
เขาจ้างจดทะเบียนคนไทยเนี่ยนะผู้หญิงไทยได้รับคนละ แปดพัน บาท
ถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งชาวอินเดียเนี่ยเขาจะใช้ทะเบียนสมรสแบบนี้นะเป็นหลักฐานในการ
ที่จะยื่นขออนุญาตอยู่ในราชอาณาจักร มีทั้งการปลอมแปลงเอกสารอื่นๆที่สำคัญสำคัญ
อีกเยอะแยะมากมายด้วยแต่ขอให้แต่งงานก่อนนะแล้วก็จะได้ไปทำอะไรต่ออะไร
อย่างเงี้ยได้อีกเยอะแยะ ก็มีการตรวจสอบ ก็มีคนอินเดียเนี่ยทำแบบนี้ แปดพัน คน
ที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งมาอาศัยอยู่เนี่ยนานพอสมควรเหมือนกันพบว่ามีการกระทำความ
ผิดแบบนี้นะคะแล้วก็ถูกเพิกถอนใบอนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรไปแล้วเนี่ยนะ
จาก แปดพัน รายเนี่ย เพิกถอนไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยังเหลืออีกบานเลยนะ แต่งงานถูกต้องแต่ว่าเป็นการ เพราะว่าแต่งงานถูกต้องแต่
จ้างแต่งงานนะแล้วก็ได้ดำเนินการผลักดันกลับประเทศไปแล้วเนี่ยนะเพียงแค่
สามสิบหก ราย ก็ยังค้างอยู่เยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็มีการจับกลุ่มดำเนินคดีชาวอินเดีย จ้างผู้หญิง
ทั่วทั้ง ในบ้านเราเนี่ยให้เข้มงวดให้มากที่สุดนะและตรวจสอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการรับจ้างการจดทะเบียนมาดำเนินคดีเลย
แล้วก็รวมถึงสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มพวกอาชญากรรมต่างชาติเนี่ยนะคะ
ซึ่งมีพฤติกรรมก่อให้เกิดเขาเรียกว่าปัญหาสังคมเนี่ย
แบบว่ากระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศของเราเลยทีเดียว
รู้ไหมว่าผู้หญิงไทยพวกนี้นะคะ
เขาจะมีพฤติกรรมในลักษณะนี้นะโดยการที่แบบว่าเราสืบสวนไปแล้วเนี่ย
มีคนรับจ้างสมรสกันเนี่ยนะบางทีเนี่ยซ้อนถึง หนึ่งถึงสาม ครั้ง
คนคนเดียวนะ ซ้อนแต่ต้องหย่าก่อน
ใช่ไม่มันอย่างนี้ ไม่หย่าสิมันอย่างนี้ ซ้อนไปเลย
บางคนเนี่ยพบว่ามีการติดต่อเนี่ยนะไปทางอำเภอขอแต่งงานนะ
มีคนติดต่อไปทางอำเภอขอแต่งงานนะแต่ว่าเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่า
อ้าวอีชื่อนี้เนี่ย มันจดทะเบียนสมรสไปแล้วนี่นานึกออกไหม
เอานี่อย่างนี้แสดงว่าซ้อนเขาก็จะไม่ให้อะถูกไหม

พบอย่างนี้ด้วยนะบางรายเนี่ยนะผู้หญิงคนนั้นอายุ
เจ็ดสิบ อันนี้อันนี้รู้เลยรู้มาแตกความแตกเพราะว่า อายุ
อายุสามสิบกว่า ดูคิดดูสิ

ซึ่งเป็นการยื่นการจดทะเบียนกับชาวต่างชาติ
ก็เลยโดนซะเลยมันความก็แตกออกมาหมด
เพราะชาวต่างชาติเชื้อสายเนี่ยพวกนี้เขาต้องการมาทำธุรกิจ

ก็เลยพอแต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วจะอยู่ได้นาน

ถ้า โรตีนะถั่วนี่อันนี้คือ

ก็บางคนก็ผิดไงที่บอกเป็นเป็นชาว

ถึงได้บอกว่าเธอลองคิดดูสิ แปดพัน คน

นั่นง่ายอยู่แต่อันนี้คือต้องการให้ถูกต้อง

แรง อันนี้ไม่ได้

อย่างนี้ก็ได้
แต่งกับพี่ม้ารอพี่ม้าเป็นแมนแล้วแต่งกับพี่ม้า

อันนี้แรงแรงสุดของวันนี้ เจ็บไหม

แต่งกับพี่ม้ามานี่ดีกว่าข่าวชูกำลังใจ

พี่ม้าพี่ม้ามีคนจองแล้ว เออ แฮชแท็กประจำวัน เอาไปเร็วอ่านข่าว มาทำงานเอามาค่ะ เนื่อง
จากว่าจะใกล้วันที่จะทำพิธีใช่ไหมคะพิธีเขาเรียกว่า อะไรคะ พิธีอะไร
เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณที่ท่านมรณภาพไปนะคะ

ในช่วงนี้เป็นช่วงคึกคักมาก
เพราะว่าสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

พูดง่ายก็คือตอนนี้มีเลขเด็ดวนเวียน

ไล่เลยดีกว่านะคะค่ะเขาก็บอก

เลขวันที่พระราชทาน

หนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง มันก็ หลายวันนะ ทั้ง

เหมือนมากเลยอะนี่คือหุ่นขี้พึ่งเนอะ ใช่ค่ะ

แล้วก็เขาบอกว่านอกจากนั้นแล้วนะคะ

เก้าสิบสอง อายุ เก้าสิบสอง นะคะ

น่าอยากทำอะไรก็ทำ สบายใจทำได้นะคะ
แล้วก็จำนวนเลขร่างครูใหญ่

ท่านที่ที่เป็น

ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกค่ะ

นะคะก็คือหน่วยเรือรักษา
ความสงบเรียบร้อยประจำลำน้ำโขง

คารอัฐิของหลวงพ่อคูณ

ก็คือเลขที่ออก

หกเก้านะคะชอบการปี๊ดมีปี๊ดด้วย
คุณผู้ชมก็ลองลุ้นดูแล้วกันนะคะว่า

บอกคนอินเดียเยอะมาก จ้าเอ๋อย่างเงี้ยแล้วแล้วเรื่องเดีย

เราจะไม่เคยได้เลขพวกนี้จากหนุ่มกัญชัยเขาบอกเขาบอกใครแล้วเลขจะเคลื่อนแล้วเขา

ทวนใหม่เลยนะคะ เอาแต่เลข หนึ่งสองสองหนึ่ง เอาเฉพาะเลข อะ สองหนึ่งถึงสามศูนย์นะคะแล้วก็เลข หนึ่งเก้าสองสองเก้าแล้วก็หนึ่งหกเก้านะคะโอ้หลายเลข สองหนึ่งถึง หนึ่งหกเก้า ที่ให้ทวนเนี่ยเพราะว่าคุณแม่แอนจี้จะได้จดทัน

เรื่องโหดค่ะโจโดนรุมกระทืบ

กระทืบแต่ไม่ได้กระทืบโจกระทืบตู้

โหดร้ายเหลือเกิน กระทืบตู้ค่ะ แรงคลิป โจเกรียน รุมพังตู้น้ำมันหยอดเหรียญฉุนจัดหยอดสิบบาทน้ำ ไม่มี
มันไม่ไหล อ่าเล่าให้ฟังนะคะ ผู้ใช้ Facebook นะคะ ชื่อคุณวนัสพรเขียวคำนะคะ ก็เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ เคืองมาก
เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์
กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงประมาณสิบคนค่ะ

เนี่ยค่ะเติมน้ำมันหยอดเหรียญนะคะแล้วก็

เขาบอกว่าหยอดไปแล้วน้ำมันมันไม่ไหลออกมา

เขาหยอดไม่ครบสิบเหรียญไม่หยอดไม่ครบสิบบาท

นั่นน่ะสิเขาบอกเนื่องจากหยอดไปไม่ถึงสิบบาท

ก็เป็นที่ตกใจแล้วก็เป็นที่วิภาควิจารณ์ถึง
พฤติกรรมอันรุนแรงของวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าว

หนึ่งแล้วนะแค่นี้

นี่ ไม่รู้เลยว่าเขามีกล้องวงจรปิด
โอ้ย แตกเลยคุณแม่ แตกแล้ว

หน้าชัดขนาดนั้นนี่เขาเบอร์หน้าหรอก

คือเหมือนกับโดนกินเงินฟรีไปอะพี่

ควรจะขายให้ในจำนวน ไม่ใช่หยอดไม่ครบ

ก็แบบจี๊ดแต่อันนี้คุณหยอดไม่ถึงไง

ไม่ควรจะโมโห แล้วโมโหไปเพื่อ
นี่แหละค่ะ ไม่ถามเพื่อนก่อนเพื่อนคงนับตังค์ไม่ถ้วน
ใช่เมาไหมอะไม่น่าเนอะแต่ถ้าเมาคงไม่มี
กันแล้วคึกไงคนหนึ่งถีบแล้วที่เหลือก็ตาม

คนหนึ่งถีบที่เหลือก็ตามเอามาดูจระเข้บ้างนะคะ
ทางตอนเหนือของเกาะสุราเวษีประเทศอินโดนีเซียเนี่ย
หลังจากนางเดซี่ตูโว นักวิทยาศาสตร์หญิงวัย สี่สิบสี่ ปี
ถูกจราเข้ขนาดยักษ์ลำตัวยาวห้าเมตร
กระโดดพ้นกำแพงสูง สองจุดสี่ เมตรขึ้นมางับ
งับแล้วก็ลากเธอลงไปเขมือบทั้งเป็น
จากนั้นขณะที่เธอกำลังให้อาหารที่เป็นเนื้อสดให้กับมัน
เหตุการณ์เกิดเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เออริงลูเมนกันเพื่อนร่วมงานของเดซี่เนี่ย
ก็บอกว่าเขาพบศพเธอตอนกินเขาไม่ได้เห็น
ตอนที่เขาเข้ามาตรงบ่อจราเข้เห็นไหมอะไรแปลกลอยในน้ำ
มันคือศพของเดซี่ที่มันยังกินไม่หมด
เขาหวาดกลัวเกินกว่าจะกล้าสัมผัสศพจึงแจ้งตำรวจทันที
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มาที่เกิดเหตุเจ้าเมอรี่คือชื่อ

จราเข้ตัวดังกล่าวยังนอนนิ่งโดยมีศพของเดซี่คาอยู่ที่ขากันไกลของมัน
เมอรี่แสดงท่าเกรี้ยวกราดจะพุ่งใส่คนที่จะไปนำศพของเดซี่ขึ้นจากน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันออกแรงนำตัวมันออกจากบ่อ
เพื่อนำไปส่งตรวจสอบยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า
เพื่อหาดูว่าภายในท้องของมันมีชิ้นส่วนศพของมนุษย์จริงอยู่หรือไม่
อันนี้ที่ฉันพิจารณาเองนะคะว่าแปลว่าต้องผ่าท้องมันใช่ไหมว่าต้องฆ่ามันใช่ไหม

สำหรับจราเข้ดังกล่าวเป็นที่ทราบกันว่า
ก่อนหน้านี้เคยจู่โจมใส่จราเข้ตัวอื่นในศูนย์นะคะ
แต่ไม่มีใครคาดว่ามันจะจู่โจมใส่คนในศูนย์ด้วย
ทีนี้คนในศูนย์ก็คาดว่าเหตุที่มันยังไม่กินร่างของเดซี่เข้าไปหมดนั้น

ตำรวจก็มาติดตามเนี่ยตำรวจบอกว่าติดตามหาตัวเจ้าของจราเข้นี้นะคะ
มันต้องมีเจ้าของค่ะเขาบอกว่าน่าจะเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์การทดลองดังกล่าวขณะนี้ไม่มีใครทราบว่าอยู่ที่ไหน
เขาหลบอยู่หรือเปล่าโดยที่พวกเขาต้องตรวจสอบว่านักธุรกิจรายนี้
มีใบอนุญาตในการครอบครองจราเข้อย่างถูกกฎหมายหรือไม่
รวมทั้งได้รับอนุญาตให้สร้างสวนสัตว์น้ำหรือเปล่า

เป็นเป็นศูนย์เป็นศูนย์ทดลองเขาเรียกว่าซีวีโยซิกิลาบา
อะไรได้มากกว่าที่เราคิดที่เราเห็น ตั้งตัวขึ้นเลยมันก็เด็กดิ่งดิ่งตัวขึ้นสองเมตรกว่ากับสามเมตร
ตัวขึ้นมานางอยู่บนที่สูงใช่ไหมหยอดเนื้อสดให้มันกิน
ผัดเคยผัดเคยเห็นปูอะปูมันอยู่ในน้ำอะแล้วแบบแล้วผัดชอบคุยกับสัตว์ใช่ไหม
แต่ก็แบบว่าคือมันไม่ไปไหนนะมันมาอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยยังไงก็ปูเออ
ไปด้วยกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเล่นอะกระโดดค่ะดีไม่จิ้มตา
ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนว่าปูมันจะจำได้ ไอ้ปูดำที่มันทำปูดอง
ปูอะแปลกมากเลยพี่ปูไม่ แล้วกระโดดขึ้นเหนือน้ำลอยตัวขึ้นเหนือน้ำ
แบบมันเหมือนมันเด้งอะค่ะมันมันคงเห็นมันคงเห็นเราเป็นอาหารอะ
แล้วก็ปลาอีกเคยเห็นในคลิปไหมที่เขาเอาเอาอาหารให้อะค่ะ
แล้วมันบักมือเข้าไปเลยคือเขาบอกสัตว์อะอย่าไปอย่าไปดูถูกนะ
เขาทำอะไรได้มากกว่านั้นนะ เขาก็กลัวนะเขาก็ต้องแบบว่าป้องกันตัวเอง
คือห่วงเด็กเล็กนะบางที ใช่ก็อย่าไปเล่นอะไรขนาดนั้นเอามันไปทำกระเป๋า
คุณแม่ อ๋อเหรอ โมโห
กลัวแทนเจ้าเมอรี่มากเลย ไอ้พวกนี้เนี่ย ข่าวอะไรคะ
หนังไม่สวยไงเพราะ หนังตรงท้องมันใช้ได้ มันขูดกับพื้น
อ๋อเหรอ เดี๋ยวมาฟอกนิดหน่อยโอเค เอาใบถูก
เอามาเรื่องนี้นะเรื่องนี้ก็น่ากลัวน่ากลัวนะ
ไม่รู้มันมีความคิดอย่างนี้ได้ยังไงนะประหลาดล้ำจริง
เรื่องราวเกิดที่เมืองจีนนะอันนี้เราไปเห็นในเว็บไซต์
เซี่ยงไฮอีสนะเขามีการรายงานนะผู้โดยสารที่บินเที่ยวบิน
เขามีกำหนดเนี่ยบินจากเมืองอังชิงมณฑลไฮหุยนะฮะ
สำเนียง โอเคไหม หายวิ่งนะ ไปเชียงไฮ้ นะ หายวิ่งนะ
ซึ่งแบบว่าทำการล่าช้าดีเลไปสองชั่วโมง

ทางภาคพื้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเฮ้ยพบเหรียญ

ตกเข้าไปอยู่ในพื้นของรันเวย์

ผู้โดยสารโยนเหรียญเหรอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าไปเนี่ยตรวจเลยนะให้ผู้โดยสารโยนเหรียญเหรอจากเครื่องยนต์ โยนเหรียญเข้าไปในเครื่องยนต์ของเครื่องบินหรือเปล่า อันตรายนะ

เขาก็กลัวสิเพราะมันตกอยู่กับพื้นใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยนะเขาก็เลยทำใช้วิธีการแบบนี้ว่าเอาอย่างนี้
เที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยนะมีคนโยนเหรียญใส่เครื่องยนต์ ของเครื่องบินหรือเปล่า
พอได้ยินอย่างนี้เนี่ยนะเขาก็แบบว่า มันก็ต้องหยุดก่อนนึกออกมาก็เลยต้องหยุดก่อน ต้องหยุดดิ
และไอ้เหรียญมันล่วงออกมาจากกระเป๋าผู้โดยสารหรือเปล่า
คือที่มาคือมาจากไหน คือมันมาจากไหนเขาก็เลยขึ้นไปบนเครื่องบินเลยทันที
แล้วก็บอกเอางี้นะ อาเจอาตีอาอึ มอะไร ทั้งหลายเอ้ย จะไม่เอาเรื่องเอาราวเออ เออเออ
พูดมาเลยนะ ว่าใครทำมีโยนเยินเหรียญออกไปจากพื้นหรือว่าลนพื้นเลย ใครทำ
เออจะได้รู้สาเหตุ เงียบ ไม่มีใครยอมรับเลยเงียบผลปรากฏว่าอ้าวไม่มีใคร
สารภาพใช่ป่ะแล้วจะทำยังไงก็เลยจัดการเนี่ยต้อง
เช็คหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยดีเลย์ไปสองชั่วโมงที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อ
เมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์คุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบปี
นางเนี่ยขึ้นเครื่องบินเสร็จเนี่ยนางเอาเหรียญเนี่ยโยนเข้าไปในเครื่อง
ไอ้เนี่ยไอ้ ข้างๆเห็นไหมไอ้ ที่ใบไอ้ กลมๆเนี่ยเออเครื่องยนต์โยนเข้าไปในเครื่อง ไอ้ไอ้ เอ่อ เครื่องยนต์เครื่องยนต์
เพื่อที่จะแบบว่าว่าขอให้อัวลีบิงด้วยความปลอดภัยเนอะ
เธอคิดดูสิขอพรให้ตัวเองเนี่ยเดินทางปลอดภัยมึงจะดิ่งนรกกันหมดเลยทั้งลำอะนะ
กับการที่จะต้องแบบว่าไปควานเอาเหรียญเนี่ยออกมา นู่นนี่นั่น ใช่ สูงจะ
ตายเคว้งตอนไหนวะ ไอ้ยาประหลาดล้ำไหมล่ะ ชีวิต สูงนะ
ไม่แล้วนี่เขาโยนออกมายังไงเนอะอยากรู้จัง มันเลยคงไม่เข้าไงได้ล่วงลงมาไง
โยนแล้วไม่เข้า เฟืองใหญ่หมุนเร็วเฟืองเล็กหมุนติ้วนะ
สูงมากนะแองจี้มันสูงมากนะก็คืออย่างนี้เลยเหรอ?
แต่มันไม่เข้าไงแต่มันไม่เข้าไงมันถึงได้ตกพื้นไง
โอ้ไม่ได้ บ้าบอนะที่บ้าบอนะ นกเข้าไปยังหล่นเครื่องยังดิ่งนรกเลย นกเข้าไป
บ้าที่สุดในโลก เดี๋ยวช่วงหน้ามา
คราวนี้จะเป็นเรื่องดาราอะไรนะ กุ๊กกิ๊กดารา
มาดูความสวยของน้องยาย่า เดี๋ยวนี้สวยแบบกูไม่กลับเลยต้องใช้คำนี้ โอเค
กำลังเปล่งปลั่ง อะ
มามาดูยาย่ากัน ครับ

เราต้องเข้าใจอันนี้เนอะแล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยนานทีนะอย่างนี้
เป็นหนังแบบเนียบเนียนมากเลยอันนั้นก็จะแพงมากซึ่งไม่ค่อยมีใครเห็น
แต่ไม่ดีหนังแท้ไม่ดี มันใช้แล้วระวัง เพราะว่ามันลอยง่าย ใช่ต้องเป็นผู้ดีจริง
ก็มีหนังจราเข้ซึ่งก็แพงมากใบละเป็นล้านล้านนู่นนี่นั่นต่างนานา
ช่วงหลังเนี่ยเขาก็มาทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า

พอเขาได้ช่วงจังหวะที่พีคขึ้นมาสูงสุด
เขาจะแตกหน่อออกผลไปเรื่อย

มีเครื่องสำอางคือน้ำหอม

ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ขายดีมาก

ร้านนี้ก็จะมีคนแบบว่ามุงกันแบบว่าโลกแตกยืนรอนะ

คนเดียวก่อนมันเป็นคนเดียวอยู่แล้วในแต่ละปี
จากประเทศนู้นประเทศนี้มาเดี๋ยวนี้นะก้าวหน้าล้ำมากขึ้นไปกว่านั้น
ก็คือไปเป็นแคมเพนอยู่ในแอดโฆษณาเลย

ก็คือเข้าไปเป็นชุดใส่เสื้อผ้าของลีบิชองเลยเป็นต้น
ซึ่งก็ที่ผ่านมานั่นแหละนะของเดือนพฤษภาคมนะ
คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ต่อไปเนี่ย
เพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ยกระเป๋าเนี่ยเขาจะดังมาก
แต่พอเสื้อผ้าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนดีไซเนอร์
พอมันเปลี่ยนดีไซเนอร์เนี่ยมันก็จะมีการแบบว่า คือมันมัน down ลง
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นก็มาดูเจนนี่บ้างหลังจากแต่งงาน
นะคะยังไม่ได้ฮันนีมูนเลยตอนนี้ไปฮันนีมูนแล้วแต่งงานหลายเดือนตอนนี้ไปแล้ว
ไม่บอกว่าเป็นที่ไหนแต่เดาว่าน่าจะเป็นทะเลนะคะ
ไปสู่โหมดฮานีมูลแล้วก็บินกันไปอย่างสนุกสนาน
ตามแบบฉบับสามีภรรยาคู่ดังเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามเจนี่และมิกกี้นั้นไม่ยอมบอกว่าฮันนิมูลนี่คือที่ไหน
เพราะก่อนนั้นทั้งคู่เขาบอกว่าเขาชอบทะเลขอแต่งงานเขาขอกันที่ทะเล
ซ้ำยังถ่ายรูปด้วยกันแบบน่ารักนี่มีกินไอศครีมมะพร้าวรสชาเขียว

อันนี้นักข่าวฝากถาม
มีรูปที่เขานั่งฉิงช้าด้วยใช่ไหมแอนจี้

แล้วทำไมถึงได้หน้าใสสดอย่างนี้

คลาสแบบว่าคนละที่เพราะว่ามันต้อง ยังเอื้อมมือเลย ยังเอื้อมมือมาแตะกัน

แองจี้ถ้าแองจี้ฮันนีมูนแองจี้จะไปไหนคะลูก
มันหาให้ได้ก่อนเถอะ ทะเลภูเขา
อยากตามรอยคุณแม่มาค่ะร่องเรืออยุธยา

สังเกตดูพี่มาไม่ปฏิเสธ แต่เละแต่เละ ไม่เถียงด้วย
เอาโยคะก่อนเว้ยแล้วค่อยไป

ปฏิเสธไปนะ ปฏิเสธได้ไงคุณแม่ภาพแน่นขนาดนั้นคุณแม่
เถียงไปก็เท่านั้นมันก็ไม่จบ
ให้เราเงียบๆไปแล้วให้มันพูดอะไรมันอยากพูด พี่ม้าคือ
พี่พูดดีกว่าหนูเป็นพี่หนูจะพูด

เดี๋ยวก็จะกลายไปเป็นสะพ้ายของปากิ๊ก

แล้วก็เชียร์คู่นี้ด้วยเพราะเขาน่ารักทั้งคู่นะ

ก็นี่แหละค่ะเป็นภาพไปลองชุดเห็นไหมคะ

ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยให้กันนะคะ
งานนี้เนี่ยผัดไทยว่านะนอกจากสองคนนี้จะ happy มาก
เขาเอ็นดูปาวลีเหลือเกิน คุณรู้ไหมไม่ใช่แค่เอ็นดูนะ
คนที่เป็นพ่อสื่อให้ปาวลีก็คือป่ากิ๊ก
ออกรายการขอเบอร์น้องจ้ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าลูกชายก็ขอ อนุญาตไปคุย ชอบจริง
ขออนุญาตแม่ฝ่ายหญิงแล้วก็ได้คุยกันมาจนถึง ทุกวันนี้ น่า รักอ่

นะคะก็ใกล้ที่จะแต่งงานแล้ว

เขาดังจากหนังเรื่องพุ่มพวง แล้วก็ตอนนี้ก็ร้องเพลง แต่ร้องเพลงดีนะ
คนที่จะได้ใช้ชีวิตครอบครัวใน งานเยอะเพราะว่าร้องได้หลายแนว
เขา cover เพลงอะไรอะของซ่อนกลิ่นอะเป็นสไตล์ลูกทุ่งอะ
วันนี้นะคะมดดำก็บอกว่าไปเปิดรายการใหม่ของช่องอีจีเอ็มใช่ไหม
มีคุณนะดูมดดำก็ยืนแบบกากันมีพี่เล็กนะคะ
มีอากูนะคะแล้วผู้หญิงตรงกลางนี่คือใครคะ

เม้นต์ของคุณกัญชัยนะคะ

นายเยอะนะขอผ่าท้องหน่อยได้ไหมอะ
นายเยอะจริง

จะมีใครจะมาเม้นมันเท่ากัญชัยอีกบ้าง

ค่ะเขาสร้างภาพเขาทะเลาะกันรับหลังเขาเป็นผัวเมียกันนะ
ไม่แรดอยู่ยาก
ไม่ใช่มดดำนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง
แรดอยู่ยากเขาบอกเลยไม่แรดอยู่ยาก

นี่เมื่อกี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ
ก็คือเป็นซิงเกิ้ลใหม่ของน้องจ๊ะอาสยาม
ชุดไม่แร็ดอยู่ยาก

ก็ทยอยออกผลงานมาเรื่อยนะคะ

เป็นผลงานที่เอาใจแฟนเพลงอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าร้องเล่นเต้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือ

ที่เราเห็นไปเดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างของ เอ็ม วี ให้ดูนะคะว่า
เขาร้องกันยังไงคะไม่แรดอยู่ยากนี่ไง
นี่ เอ็ม วี เลยอันนี้คือเบื้องหลังการถ่าย อันนี้เบื้องหลังนะ นี่น้องๆหนูๆนะ
เขาใส่ถุงน่องใส่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะพี่
เลกกิ้งแบบแบบเนื้อนะ ไม่ได้โป๊จริง
นี่คือจ๊ะเหรอ โอ้โห โอ้ ไม่ผ่านขอเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้มากาพระเจ้า

เข้าหน้าจ้ะ อ่าอ่าไม่ผ่าขอนิดนึงคุณแม่
เต้นเหรอแต่พี่ผัดบอกเด็กก่อน
นะคะว่าบางคนไม่รู้ทำตามเลย
นี่เวลาเขาเต้นเขาเซฟนะเขามีกางเกงสั้น
ข้างในเขามีเขามีเล็กกิ้งที่เป็นสีเนื้อนะ

เต้นยังไงอะทำยังไงอะ
ไม่แรดอยู่ยาก ตาตาตาตา
ไม่ท่านี้สินี่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณแม่มานิดนึงค่ะ

นั้นอันท่าตอนสุดท้ายที่แบบว่า
คุณแม่ต้องงี้ ต้องงี้ แม่แลด ไม่ใช่เยอะขนาด นั้น ยังไงนะอะ ไม่แลดอยู่ยาไม่แลดอยู่ เออเออเออ
ท่าที่แบบว่าไอ้ท่าที่แบบว่าพวก

ไม่เล็กอยู่ยาก

จ๊ะอาสยามบอกว่าบอกว่านะคะ

ไม่รักอยู่ยากไม่รักอยู่ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างคุณบวรรักษุธีสันทรธรรม

เพื่อทดแทนบุญคุณบิดามันดาเพราะที่ต้องอยู่ลำพัง
ทุกวันนี้เขาเห็นคุณค่าของชีวิตแล้ว
เรื่องราวนั้นมีความลึกลับซับซ้อนแล้วก็ต่อรองกับยมทูตได้อย่างไรนะคะ
แล้วก็มีโอกาสได้ตอบแทนคุณพ่อยังไงบ้างเนี่ย
วันนี้มาดูกันนะคะเพราะว่าเขาบอกจะไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่สาม
เอาล่ะสิติดตามเรื่องราวได้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้นะคะ ห้ามพลาด ครับผม